จังหวัดศรีสะเกษนี่ยากจนมาก

เสร็จแล้วก็มีความรู้สึกว่า

ก็ทำงานขยันขันแข็งมาก

แต่ตำแหน่งมันก็ไม่ขึ้นแล้วเรามีความรู้สึกว่า

ที่ทำงานโรงงานอยู่อย่างนี้ตลอดชีวิตมันไม่น่าจะได้

หัวทิ้ง

นายที่เขามีธุรกิจค่อนข้างเยอะ
เขาทำมีร้านขายผัก มีร้านถ่ายรูป
เราก็ทำงานบ้านอย่างเดียวไม่พอ เลี้ยงเด็ก
แต่ต้องไปช่วยเขาที่ร้านขายผักด้วย
ต้องไปช่วยเขาที่ร้านถ่ายรูปด้วย
ต้องตื่นตั้งแต่ตีหกโมงเช้า
แล้วคนจีนเขาขยันเขาจะกลับบ้านตอนดึกสี่ทุ่มถึงบ้าน

แล้วก็ต้องล้างถ้วยล้างจานกว่าจะนอนก็เที่ยงคืนตีหนึ่ง
ไปอยู่แล้วมันลำบาก แล้วเรามีความรู้สึกว่าหยุดแค่วันเดียว
เงินเดือนเท่านี้ยังไงก็ไม่รวย

การหนีแท็กก็คือการหนีออกจากบ้านนายจ้าง
พอหนีออกจากบ้านนายปุ๊บก็ไปหางานทำเอง
เราทำงานตึกสมัยก่อนฮ่องกงมันสมัยนี้ก็ยังเป็นอยู่นะ
คือเขาจะมีตึกเป็นร้อยชั้น เราก็มีหน้าที่ไปทิ้งขยะ

เสร็จแล้วก็แอบนอนในใต้ตึกอะตรงบันได
แล้วก็แอบทำงาน
อยู่ได้ไม่นานค่ะ ไม่กี่เดือนเอง

นะ เอ่อน่าจะติดอยู่ประมาณสามวัน

เงินที่เป็นหนี้เราเราเราใช้ไปหมดละ
ก็มีเงินติดตัวมาไม่เยอะอะ
ก็มาทำร้านอาหารเป็นเป็นร้านข้าวต้มกลางคืน

ทำไม่นานก็เกิดเหตุคือหย่าร้าง
บังเอิญ ไปเจอสามีฝรั่งเศส

เราทำงานอะไรไม่ได้เลย

ก็ไปทำร้านนวด

สองเราคิดว่าเราทำไม่ได้

เพราะว่าเราไปอยู่นั่นเกือบปี
สามีคนเก่าคือเอาเราไปอยู่บ้านเฉยๆ

ก็ต้องส่ง ส่งเงินให้ลูก
คือมันก็ต้องทำอะไรก็ได้

เขาก็บอกโอเคฉันจะขายร้านให้เธอ

งั้นให้ผ่อนได้โอกาสเป็นเจ้าของเอง

ไปเรียนจนถึงสี่ทุ่มห้าทุ่มทำอยู่อย่างนั้นหลายปีนะ
ก็เหนื่อยแต่ก็พยายามไปเรียนอยู่

เราต้องมีทนายต้องมีบัญชีต้องรู้เรื่อง
มันก็เป็นการบังคับให้เราต้องทำ

สิ่งหนึ่งที่ตามต่อมาก็คือว่า

แต่เป็นรามสาขาวิทยาบริการ
สมัครออนไลน์ค่ะ
แต่ว่ามหาลัยจะส่งหนังสือไปให้

แล้วเราก็ไปสอบที่สถานทูต

คิดว่าเออจะเรียนจบไหม
เพราะว่างานก็ต้องทำ

จบมหกมันตั้งแต่อายุสิบแปดนะคะ
แล้วก็มาเรียนอีกทีตอนอายุ สามสิบเจ็ดอะ
มันห่างหายไปนานมาก
แล้วไม่มีครูเราต้องเรียนเอง

รามต่างประเทศจะเรียนตำราเดียวกับ
เด็กที่ไปเรียนในชั้นปกติ
เขาอัดวิดีโออันนั้นส่งไปให้นักศึกษาต่างประเทศ

แล้วบางวิชานี่มันใช้เวลา แปดแผ่นอะ
จนเดี๋ยวนี้มีโรคติดตามมา
ก็คือเห็นวิดีโออะไรเงี้ยจะไม่อยากดูละ

อยู่เป็นหลายเทอมเหมือนกัน

ช่วงสอบ สี่ วันคือพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์

ตอนปีท้ายๆคืออยากเรียนจบ

ว่าฉันฉันไปได้ฉันเรียนได้ฉันเรียนผ่าน

เออนะ หยุดสักหนึ่งอาทิตย์

แล้วก็จบตอนอายุ
ก็ถือว่าเรียน ทั้งหมดคือประมาณแปดปีอะค่ะ
คิดว่ามันไม่มันไม่สูงสุดอะ
คือตอนนั้น คิดว่าน่าจะประสบความสำเร็จพอสมควรละ
ก็มีความรู้สึกว่าเออมันน่าจะสร้างมูลค่าให้ตัวเองอีกสักนิดนึงก็ยังดี

เรียนโทนี่อายุสี่สิบเก้าแล้วค่ะ

สาขาการจัดการเหมือนกัน
เรียนต่ออันนี้ก็ไม่ค่อยมั่นใจหรอกว่า

แต่บังเอิญเป็นคนกัดไม่ปล่อยไง

แต่เราอาศัยใครไม่ได้เลยเนี่ยเราต้องทำ
พอเราทำเสร็จแล้วมันก็ทำได้
จริงๆแล้วตอนที่เราตอนที่เราทำธุรกิจหรือมีชีวิต
ในปกติคนอาจจะไม่ค่อยสร้างฐานอะ
แต่จะเป็นคนที่สร้างฐานให้ตัวเองอย่างหนึ่งก็คือว่า
ฉันมีอะไรที่มองกลับไปแล้วมันต้องไปต่อ

ใครรับผิดชอบหนี้เราก็ต้องรับผิดชอบหนี้
เพราะฉะนั้นตรงนั้นก็คือว่าเอ่อมัน

เพราะตอนหลังมามีเรื่องคดีความ
มีเรื่องอะไรสารพัดนะปัญหาเยอะมาก
แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีเพราะว่า
อาจจะเป็นเพราะว่าเมืองนอกเวลาเราทำงานเราทำจริง

เรื่องการท่องเที่ยวนี่คือการปลดปล่อยได้ได้ได้เยอะมาก

จริงๆแล้วน่ะถ้ายังอยู่ฝรั่งเศสก็จะทำต่อนั่นแหละค่ะ
เพียงแต่ว่ามาแต่งงานครั้งที่ส
ตอนอายุ สี่สิบเก้า นี่
สามีไม่อยากอยู่ฝรั่งเศสแล้ว
เราก็มีปัญหาอะไรเยอะแยะ
เราก็มีความรู้สึกว่าเออเอาเงินไปลงอย่างอื่น
ก็มีรายได้จากอย่างอื่นก็เลยอยู่
ตอนทำนะก็เป็นคนเก็บตังค์ซ้ายขวา
คล้ายๆกับว่าเออเอาไปลงเรื่องหุ้นมั่งนะ
เอาไปลงเรื่องประกันชีวิตบ้างนะ
ก็คิดว่ามันอยู่ที่การจัดการนะ
เพราะตรงนี้แหละค่ะ เพราะถ้าเราไม่เรียนหนังสือ

คือได้เงินมามันได้มากได้น้อยมันไม่สำคัญหรอก
มันสำคัญแค่ว่าคุณจัดการเป็นปะ